ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้คุณผู้ชมครับ
ตำรวจภูทรชะอำมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสิบหกคนที่ไปร่วมกันรุมทำร้ายร่างกาย
นักศึกษาศิลปากรจนเสียชีวิตนะครับไปส่งที่พนักงานสอบสวนที่กองปราบราม
หลังจากมีการร้องขอให้ย้ายการทำคดีนี้เอาไว้ที่กองปราบรามครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ก็นำสำนวนคดีพร้อมผู้ต้องหาตอนนี้แยกออกมาแล้วเหลือสิบหกคน
ในคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายโดยใช้ไขควงแทงศีรษะ
นายธีรพงศ์ทิติฐานหรือว่าน้องปอนนะครับ
นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็นำไปส่งให้กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามนะครับ
โอนย้ายคดีมาตามที่ญาติของผู้เสียชีวิตมีการร้องขอ
จากผู้ต้องหานั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่
จึงเกรงว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมโดยมีกลุ่มญาติแล้วก็ทนายความของผู้ต้องหาเดินทางไป
รอเรื่องของการสอบปากคำแล้วก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินห้าแสนบาทนะครับ
เพื่อขอประกันตัวในชั้นสอบสวนครับ พันตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่มเป็นรองผู้บังคับการปราบปรามนะครับ
ในฐานะหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนก็ระบุว่า ในวันนี้เนี่ยก็ที่มีการส่งตัวผู้ต้องหาเพียง สิบหก คนจากทั้งหมด สิบแปด คน
เนื่องจากว่าในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนพบว่าอีกสองคนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แต่เป็นเพียงผู้อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นจึงไม่ได้นำตัวมาอยู่ในสำนวนคดี
ซึ่งวันนี้จะตรวจสอบรายละเอียดต่างในสำนวนพร้อมทั้งแสวงหาหลักฐานพยานต่างๆมาประกอบเพิ่มเติม
โดยเชื่อมั่นนะครับว่าจะเอาผิดผู้ต้องหาได้ทั้งหมดครับ
ส่วนกระบวนการการสอบปากคำก็จะมีการแยกในการแยกสอบ
โดยให้พนักงานสอบสวนคนต่อคนนะฮะต่อผู้ต้องหาหนึ่งคน
คาดการณ์ว่าจะใช้เวลาตลอดทั้งวัน
เนื่องจากว่าต้องดูพฤติกรรมอย่างละเอียดในวันที่เกิดเหตุด้วย
นอกจากนี้นะครับ ก็ยังต้องสอบสวนให้ได้ว่าใครนั้นเป็นผู้ก่อเหตุ
รวมไปถึงใครมีญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดที่เข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่บ้าง
หรือเป็นลูกชายของคนมีสีตามที่มีการออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้นะฮะ
ขณะที่ท้ายสำนวนเนี่ยทนายความฝั่งของผู้เสียหาย
ก็ได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวแนบเอาไว้
เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
จึงต้องรอการพิจารณาของพนักงานสอบสวน
ว่าจะให้ผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนหรือไม่
ซึ่งหากคัดค้านการประกันตัวก็ต้องไปนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดฝากขังที่สารอาญารัชดาภิเษก
เพื่อให้พิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะฮะ